มาดูเรื่องนี้ค่ะที่สมุทรปราการ มีแม่ลูกคู่นึงนะคะเขาก็ขนย้ายข้าวของกำลังจะย้ายบ้าน

ก็ย้ายตู้เย็นออกมาก่อนอ่าเอาตู้เย็นไปวางไว้ริมถนน

แต่บังเอิญไปอยู่ข้างเหมือนกับกองขยะพอดี อ่า
ก็ไปย้ายอย่างอื่นออกมาจะมาขนตู้เย็นอ้าวตู้เย็นหายไปแล้วอะ

ไม่อยู่แล้วเขาก็เลยสงสัยว่าคนคิดว่าไปทิ้งตู้เย็นหรือเปล่า
เพราะว่าเอาตู้เย็นไปวางไว้ข้างกองขยะนึกออกมาแล้วอยู่ริมถนน

นางวันเพ็ญแก้วปิยทรัพย์อายุห้าสิบสองปีค่ะ
เป็นแม่บ้านทำความสะอาดอพาร์ทเมนต์ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ

อยู่ซอยสองอำเภอพระสมุทรเจดี
เมื่อสิบเก้าเมษายนเก้าโมงครึ่งค่ะ

จะย้ายบ้านนะก็ช่วยกันกับลูกสาว
ตู้เย็นสีฟ้าอ่อน

ก็ไม่รู้เจตนาของคนที่เอาตู้เย็นไปว่า

หรือนึกว่าคนเอาตู้เย็นไปทิ้ง

เอามาคืนไม่เอาเรื่องอะไรเลยนะคะ
ตำรวจก็เลยไปดูกล้องวงจรปิด

ลงพื้นที่ไปไปคุยกับเจ้าของตู้เย็นนางวันเพ็ญนะคะ
เขาบอกว่าที่เกิดเหตุเป็นทางเข้าบ้าน
ในตำบลนาเกลืออำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ อืม
ก็เป็นทางแบบทางปูนนะ

ก็เขาต้องทยอยขนของออกมา
คือที่หน้าทางเข้าบ้านก็เป็นถนนผ่านแบบนี้

เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขนข้าวขนของยิ่งของหนักแบบย้ายบ้าน

มากองไว้แล้วก็ขนขึ้นรถทีเดียวนึกออกไหมคะ

ใช่ค่อยขนทีละอย่างทีละอย่างมาวางไว้ริมทางก่อน
แล้วถ้าเกิดจะใช้รถก็คืออะรถมา
แล้วก็ขนขึ้นรถทีเดียว
โมงครึ่งสิบเก้าเมษายนช่วยกันขนของออกมานะคะ

คิวสีฟ้าอ่อนไปวางไว้ริมถนน

ไปครึ่งชั่วโมงออกมาอีกทีตู้เย็นหายไปแล้ว
ก็เลยยืนงงไม่รู้จะทำยังไง
ก็ยังคุยตลกกับลูกสาวเลยว่า
ขนตู้เย็นออกมาให้เขาแท้
ก็คือถามว่าโกรธไหมโกรธก็โกรธ
แต่ก็ยังมีมุกตลกคุยกับลูกสาวว่า
เรานี่ขนตู้เย็นมาให้คนอื่นเขาแท้
ก็ไม่มั่นใจหรอกค่ะว่าเขาขโมยไปหรือยังไง
หรือไม่รู้นึกว่าคนทิ้งอะนะคะ
ก็เลยรออยู่ว่าจะได้คืนหรือเปล่า ก็เข็นตู้เย็นออกมากับลูกสาว
ก็มาวางไว้ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปเก็บเนี่ยเนี่ยสัมภาระเนี่ยออกมาก็ไม่เจอออกมาอีกทีก็ไม่เจอตู้เย็นอะค่ะ ใหม่เลยค่ะใหม่ล้างมาเรียบร้อยสะอาดสะอ้านเลยอะค่ะ มาใหม่ ไม่ได้แบบเหมือนของทิ้งแน่นอน ไม่มีไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่เหมือนของทิ้งแน่นอนค่ะ
ถ้าเอามาคืนก็ดีนะคะเอามาตั้งไว้ที่เดิมเนี่ยค่ะไม่เป็นไร
ถ้าดูทีวีอยู่ก็เอามาคืนนะคะไม่ได้เอาโทษเอาอะไรละค่ะ
ลำบากค่ะไม่มีตู้เย็นลูกสาวไม่มีอะไรแช่กินเลยค่ะตอนนี้ รู้สึกอนาจใจใช่ไหม?
ค่ะรู้สึกว่ามีแต่เครื่องในเนี่ยค่ะทั้งขำทั้งโมโหด้วยล่ะค่ะ
แต่คุณพี่วันเพ็ญยังหัวเราะออก ยังขำอยู่ คือที่ไปเนี่ย
ไปแต่ตู้เย็นเปล่าจริงนะเนี่ยพี่เขาบอกเนี่ยไอ้ที่ถาดเถิดช่องเชิงที่มันต้องประกอบกันอะ
แต่ก็ถ้าเกิดมันเป็นตู้เย็นเปล่าๆจริงคือไม่มีอุปกรณ์ข้างในตู้เย็นเลย ยังอยู่ที่นี่
แล้ววางอยู่ข้างข้างถังขยะครับมันก็เป็นไปได้ที่เขานึกว่าเอามาทิ้ง
เพราะเหมือนกับตู้เย็นที่แบบข้างในมันโล่งมากมันไม่มีมันไม่มีถาดเถิดไม่มีอะไรเลยไง
แต่ ก็ คือครึ่งชั่วโมงก็ก็เป็นเวลาที่นานพอสมควรอะนะเราก็ไม่รู้ว่า รถคันที่มาขนไปเนี่ย
เขาได้จอดแล้วได้พินิษพิเคราะห์ ว่า เนี่ยเขาก็จะเห็นภาพอยู่คันหนึ่งเนี่ยว่าน่าจะเป็นกระบะคันนี้หรือเปล่าเนี่ย
คือมีเพื่อนบ้านนะคะชื่อว่านางจันบุญแช่มเขาบอกว่ากำลังงมหอยอยู่เห็นกระบะ
สีฟ้าฟ้านู่นน่ะอยู่หลังกระบะ ใช่ใช่เห็นกระบะสีขาวเทาไม่แน่ใจไม่เห็นเลขทะเบียน
ขับมาจอดแล้วมีผู้ชายสองคนลงมาขนตู้เย็นขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็ขับออกไป
ตอนนั้นไม่รู้ว่านางวันเพ็ญขนตู้เย็นออกมาวางไม่งั้นก็จะตะโกนบอกว่าตู้เย็นมีเจ้าของ
เขาเห็นว่าคนคนมาขนไปจริง
เป็นรถกระบะ เพราะฉันนั่งอยู่ตรงนั้นห่างไม่กี่เส้นเองฉันงมหอยกันอยู่

อย่าเอาเข้าไปฉันว่าฉันไม่รู้ฉันรู้ที่หลังนี่
ฉันรู้ทีหลังนี่เขาเดินเอาเสื้อผ้าไปบอกแล้วเองมาเอาอะไร
ก็มาเอาตู้เย็น บอกเออมันได้แชร์อะไรได้
พอเดินไปสักครึ่งทางว่าตู้เย็นหายไปแล้ว แป๊บเดียวเอง
นี่ไงก็เลยตำรวจที่ได้รับแจ้งเนี่ยนะคะ
ก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดอะก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตนาเกลือ
ก็ จุดที่วางตู้เย็นนะคะไม่ได้มีกล้องวงจรปิด
แต่ตามเส้นทางไปเจอภาพเมื่อสักครู่ที่ให้เห็นไปอะค่ะ
เป็นรถกระบะแล้วมันมีคันนี้อยู่คันเดียวที่มีตู้เย็นอยู่ท้ายรถอะ
ซึ่งมันก็สีฟ้าฟ้าด้วย แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขออนุญาตอย่าเพิ่งไปตำหนิ อาจจะเป็นของเขาก็ได้
เราไม่รู้เราไม่รู้จริงเราเห็นภาพแค่นี้
เพราะว่ามันจุดเกิดเหตุมันไม่เห็นอะใช่ไหม แต่ก็เอาเป็นว่าถ้า
คุณพี่ดูไทยรัฐนิวโชว์หรือว่าดูข่าวอยู่นะคะ
ไปหยิบตู้เย็นที่วางอยู่ข้างถังขยะขึ้นรถของตัวเองไปอะไรแบบนี้
เอามาคืนเขานะ เจ้าของเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่เอาผิดอะไรนะคะ อืม ครับ
แค่อยากได้ตู้เย็นคืนเท่านั้นเองก็ไม่รู้เจตนาว่าคุณคิดว่าตู้เย็นทิ้งแล้วหรือเปล่า
หรือถ้ากระบะคันนี้ไม่ใช่ ท่านก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไป ก็มาบอกด้วย
หรือว่าบอกผ่านเรามาก็ได้ว่าไม่ใช่นี่ของผม
หรือมันไม่ใช่ตู้เย็นหรืออะไรยังไง ก็ยังไม่อยากไปปรักปรำรถกระบะคันนี้
แต่มันก็มีตู้เย็นอยู่หลังรถ แต่คนที่เอาไปก็ไม่รู้ใครเนี่ยนะ
ก็ก็น่าจะถามแถว ถามใครอะก็ไม่มีคนอะ
ถ้าสมมุติถ้าเป็นผมนะ ของมันใหญ่มันไม่ใช่ว่าเศษขยะ
แบบขวดพลาสติกอะไรที่แบบไม่ใช้แล้วอย่างนั้นมันเห็นชัดใช่ไหม
ผมก็ต้องรอถามคนต้องหาจนเจอว่าป้าอันนี้ตู้เย็นใครเปล่าเนี่ย
เขาจะทิ้งใช่ไหมครับถ้าไม่ใช่ผมเอานะ
แต่ก็ไม่มีคนอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะ อืม
เขาอาจจะรออยู่ ไม่รู้
ก็ขอให้พี่เขาได้ตู้เย็นคืนเร็วก็แล้วกันนะครับ